ท่านผู้ชมครับแม่ ข่าวสารเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
นะที่มีการขยายผลมาถึงตำรวจแปดนายที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ ช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ท่านได้ฟังมินนี่ อืม
มินนี่เป็นหญิงสาวที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ค่ะ
แล้วก็โดนคดีฟอกเงินด้วยเธอถูกแจ้งข้อหาถูกจับกลุ่มได้รับการประกันตัว
ค่ะ วันนี้เธอกลับมาที่เมืองไทยหลังจากไปสิงคโปร์ อืม
บอกยังไม่ครบกำหนดรายงานตัวหรอกสิบสี่ตุลาคมแต่ต้องการมาหาตำรวจ
ที่เป็นชุดดำเนินคดีกับเธอ เพราะต้องการมาให้คำให้การเพิ่มเติม ค่ะ
พื่อให้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน และอยากเปิดใจกับสื่อมวลชนจริง ค่ะ
ก็คืออยากชี้แจงนั่นเอง ข่าวสารที่ออกมาเนี่ยเธอบอกเธอได้รับผลกระทบ
อืม นี่คือภาพล่าสุดที่มาที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะฮะ
ค่ะปกนห้า ส่วนตอนนี้มินนี่เนี่ย อายุยี่สิบหกปีนะ ค่ะ
วันนี้นักข่าวถามว่าตกลงมินนี่อายุเท่าไหร่มินนี่บอกอายุยี่สิบหก
ตอนนี้อยู่ที่สอนอทุ่งมหาเมฆ ไปยื่นคำให้การ
บันทึกคำให้การอะไรต่างตรงนั้นเดี๋ยวจะตามให้นะฮะ
ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ ให้ท่านย้อนฟังอีกทีหนึ่ง อืม
มินนี่พูดเอาไว้หลายเรื่อง แต่โดยสรุปเนี่ยมินนี่บอกว่าต้องการพูดเรื่องส่วนตัวเพียวๆก่อน ค่ะ
อ่า เรื่องทางคดีความเดี๋ยวทนายความจัดการให้ ค่ะ
แล้วนี่ฟังไปฟังมานะคุณอรัชพร ตำรวจ พี ซี ที สี่ ค่ะ
ชุดจับกลุ่มมินนี่ขยายผลมาถึงตำรวจแปดนายลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
สงสัยจะงานเข้าต้องชี้แจงกันอีกเนี่ย ทำไมคะ?
ค่ะ มีตำรวจสองนาย เธอจำได้นะ
เขาเรียกกันว่าชื่อเจ อีกคนนึงเนี่ย เป็นตำรวจนะ
ซึ่งเป็นผู้ชายตัวสูงผิวดำไม่ทราบชื่อ ตำรวจสองนายนี้ในชุดจับกลุ่มของศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ พี ซี ที ชุดสี่
ตอนนั้นพยายามชักจูงนะหรือว่าจูงใจเธอ ให้สารภาพว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเว็บไซต์พนันออนไลน์
และกดดันให้เธอ ต้องเขียนคำรับสารภาพหรือยืนยันว่าพี่หนึ่งเนี่ย เกี่ยวข้องกับเธอด้วย
โอ้โห พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย พี่หนึ่งคือใคร
ลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กที่ว่าปรากฏรูปออกมาว่าเป็นการนั่งใกล้ชิดสนิทกันโอบเอวกัน
แล้วก็เพิ่งออกมายอมรับเมื่อวานนี้
ว่ามีความสัมพันธ์รู้จักสนิทสนมกับมินนี่
แต่ว่าจะสนิทขนาดไหนยังไง

เขาออกมาพูดก่อนเป็นการให้เกียรติผู้หญิง แต่ก็ยอมรับในทีว่าผมก็ทำผิดกับภรรยา มันเป็นความมักง่ายโลเลเลินเล่อไม่มีวินัยของผมเองที่ ไปคบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง วันนี้มินนี่ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของรองหนึ่งนะฮะ
ค่ะ หรือว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย แต่ฟังเรื่องนี้ก่อนนะ ค่ะ
ที่มินนี่บอกเอาไว้ตำรวจสองคนเนี่ยวันที่มาจับเธอเนี่ย
โทรศัพท์มือถืออะไรเธอไปด้วยแล้วบอกไม่ต้องกลัวให้ความร่วมมือเถอะนะ
รับรองไม่มีอะไรหลุดปรากฏเธอบอกภาพหลุดเต็มเลย
ก็คือหลุดทั้งเครื่อง แล้วยังมาบังคับให้เธอสารภาพ
ว่าเป็นผู้ทำเว็บพนันออนไลน์แล้วต้องบอกว่าให้พี่หนึ่งเนี่ย
ทำกับเธอด้วยเกี่ยวข้องกับเธอด้วยเอาลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะ
ว่าเราเชื่อว่าภาพนั้นหลุดมาได้ยังไง หลุดมาจากในโทรศัพท์หนูเครื่องเดียวค่ะ
หนูมั่นใจ แล้วในวันนั้นน่ะประมาณตีสามกว่าที่หนูถูกจับกุมตรวจค้น
สองสองตำรวจคนนี้ก็ยังมาบังคับเพื่อที่จะให้หนูเขียนว่าให้เขียนระบุว่านายภาคภูมิหรือพี่หนึ่งเนี่ย
มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนูในการทำเว็บพนันร่วมกันหนูไม่ได้ทำ
พวกหนูไม่ทำจะให้หนูเขียน เดี๋ยวถ้ามีเสียงช่วงที่บอกมีตำรวจบังคับให้เขียนคำรับสารภาพใช่ไหม
เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหม แต่ความจริงวันนี้เธอพูดยาวมากนะ
เธอพูดยาวมากนะครับ ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องความสัมพันธ์กับ
พันตำรวจเอกภาคภูมิหรือว่ารองหนึ่งค่ะอ่าเดี๋ยวท่านลองฟังจากมินนี่ก็แล้วกันนะ
ในการทำเว็บพนันร่วมกันหนูไม่ได้ทำพวกหนูไม่ได้ทำจะให้หนู
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่บอกว่าเป็นสามีภรรยาลึกซึ้งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ อันนี้หนู confirm ว่าไม่มี
ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน ครับ แล้วสถานะจริงๆยังไงคะ สถานะจริงๆก็สนิทกันคบหากันค่ะ
คบหากันในฐานะอะไรฮะ ก็คนคบหากันในช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ แล้วเรื่องของการโอนเงินอะไรเงี้ยฮะ
มีการโอนให้กันเรื่องอะไรบ้าง อ๋อก็เหมือนมีก็มีพี่เขายืมเงินปกติค่ะ
ยืมเงิน คืนบ้างไม่คืนบ้างค่ะเพราะหนูส่วนมากจะชอบไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็ไม่เยอะค่ะ ครั้งละเท่าไหร่เอ่ย
ก็ ข้าราชการตำรวจไหมพี่ก็เงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะหรือเปล่า อ่า
นี่นะฮะ นอกจากนี้นะครับเรื่องของ การรู้จัก
เพราะว่าไอ้ที่มันมีการเปิดเผยออกมาบอกเป็นเส้นทางการเงิน
ไซต์พนันออนไลน์ต่างของมินนี่เนี่ย
คือมินนี่เธอบอกว่าเรื่องคดีความเนี่ยจะให้ทนายพูด
แต่ขอยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
พวกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วรองหนึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
บิ๊กโจ๊กก็ไม่รู้เรื่อง ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลย ค่ะ
บอกเจอแค่ไม่กี่ครั้งเองประมาณสักสามสี่ครั้งได้เองมั้ง
เธอเนี่ยรู้จักบิ๊กโจ๊กแต่บิ๊กโจ๊กไม่รู้จักเธอหรอก
อย่างวันนี้ก็เหมือนกับเป็นงานเลี้ยงเธอไปแล้วเธอก็ไปร้องเพลง
เพราะเธอชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วไปเจอพี่เอสุภาชัย
เธอก็ไปขอถ่ายรูปด้วย เพราะเขาเป็นคนดัง
ไม่เคยเผยแพร่ไม่เคยโชว์ด้วยแต่พอถูกจับปุ๊บเอาโทรศัพท์มือถือเธอไป
อันนี้มินนี่เขาวิเคราะห์เองนะ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเพราะวันนั้นบังคับให้เธอเนี่ย
เขียนคำรับสารภาพว่าเป็นเจ้าแม่เป็นผู้ทำเว็บพนันออนไลน์
แล้วต้องบอกว่ารองหนึ่งหรือว่าพันธุเอกภาคภูมิเนี่ย
เกี่ยวข้องด้วยแล้วเธอไม่ยอมเขียนหรือเปล่า
เพราะมันไม่ใช่ความจริง ก็เลยถูกปล่อยพ่งปล่อยภาพ

ก่อนที่จะมีการโยงมาถึงตำรวจแปดนาย
แล้วมันโยงใยไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุจนค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
เธอบอกเธอต้องขอโทษเธออยากขอโทษบิ๊กโจ๊กจริงๆลองฟังนะฮะ ไม่มีอะไรที่หนูเคยโพสต์ออกไปขนาด

อยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูเลย อยากขอโทษพี่เอสุภาชัยที่อยู่ดีก็ต้องอาจจะต้องโดนเรียกไป
แต่ที่สำคัญสิ่งที่หนูอยากขอโทษที่สุดก็คือ

เดี๋ยวมีเสียงบางช่วงเพิ่มเติมนะฮะเอาฟังเสียงหน่อย

ดูดิคนเพิ่งลงรถมาอย่างนี้ดูดิ
จะเป็นยังไงอะจะเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่นี่มันต้องขนาดไหนถูกไหมคะพี่
แต่มินนี่ก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าแม่เว็บพนัน

หนูปฏิเสธเพราะรูปคดีถามทนายได้เลยค่ะหนูปฏิเสธ
เมื่อกี้ที่มินิบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
เราอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นการพาดพิงเราไปแล้ว

ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวให้กฎหมายเป็นคำตอบแล้วกันค่ะ

หนูไม่รู้ว่าหนูถูกใช้เป็นอะไรหรือเปล่าในตอนนี้

ก็เนอะถ้าถ้าเกิดหนูต้องรับเคาะกรรมอะไรหนูก็พร้อมที่จะรับ

เรื่อง ที่มินนี่วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะฮะ

เท่าที่ผมฟังเนี่ยเธอบอกเธอยินดีเปิดหน้า

ก็คนก็เปิดหน้าจริงสื่อก็เปิดหน้าเธอไปแล้วอะ

เธอรู้จักกับ รองหนึ่ง

พันธุเอกภาคภูมิจริงรู้จักเมื่อปี
หกสาม เห็นบอกว่าปลายปี
ปีหกสามเนี่ยรู้จักกันที่งานเลี้ยงที่จังหวัดเลย
เป็นงานเลี้ยงส่งผู้การจังหวัดเลยค่ะ

ใช่ก็รู้จักผ่านการแนะนำของคุณแม่
แล้วก็เธอบอกว่า
รู้จักกันในช่วงเวลาสั้นนะฮะ

จน เว้นวักไปสักสองปี
ช่วงปีหกห้าถึงหกหกเนี่ยต่อเนื่องกัน

ก็รู้จักกันแบบสนิทสนมเหมือนเดิม

ไม่ใช่ใบที่เอกสารที่ทนายมาแจกนะ

เธอบอกว่าถ้าจะถามว่าความสัมพันธ์แบบไหน
ไอ้ที่ว่ารู้จักสนิทสนมกันในช่วงเวลาสั้นสองช่วงเนี่ย

ถ้าจะบอกว่าเป็นการรู้จักแบบ
เป็นสามีภรรยาอยู่บ้านเดียวกันเลยเนี่ย

สถานะคือการคบหากันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ซึ่งเธอเองก็ทราบว่ารองหนึ่งมีภรรยาอยู่แล้ว

รองหนึ่งพันธุเอกภาคภูมิเนี่ย

เพราะเมื่อวานพันเอกภาคภูมิก็บอกกับผม
ว่าตอนที่รู้จักคบหากันเนี่ยยืมเงินมินนี่อยู่หลายครั้ง

นี่นะเธอบอกว่าจริงนะ

เป็นเงินสดบ้างหรือว่าเธอโอนให้บ้าง
ส่วนการโอนให้เนี่ยเธอไม่ได้โอนเอง
เพราะเธอไปต่างประเทศบ่อย เวลาเขายืมมา

ซึ่งไอ้โอนให้จะใช้บัญชีแบบไหนอะไรยังไงเธอบอก
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสำนวนคดี
เดี๋ยวทนายความจะเป็นผู้ตอบผู้ดำเนินการ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะทำไมรองหนึ่งต้องยืมเงินเธอ

หรืออาจจะเป็นเพราะเงินเดือนตำรวจมันอาจจะไม่เยอะหรือยังไง

มินนี่เนี่ย บอกว่า เธอเนี่ย ไม่รู้จักกับทนายตั้ม นะฮะ
เรื่องของบอสตานที่เป็นผู้ต้องหาในคดีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน

ขอปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเธอไม่ได้เป็นเจ้าแม่เว็บพนัน นะ
แล้วเธอก็ ยังบอกว่าที่ต้องออกมาเนี่ยถามว่ากลัวไหม
จะได้เป็นการป้องกันตัวเองเพราะวันนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เธอต้องการออกมาปกป้องตัวเอง

ลูกของเธอด้วยเธอบอกเธอมีลูกหกขวบ
อันนี้ที่เธอแถลงนะหลังจากนั้นเธอก็ไปต่อที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะ
มันจะเหมือนกับเอกสารที่ทนายแจกนักข่าวไหมเนี่ย

เพราะว่าในรายละเอียดที่เอกสารที่แจกนักข่าวมาเนี่ย
ก็เล่ารายละเอียดเรื่องที่ว่ารู้จักกับเรียกว่าพี่หนึ่งเนาะ
รู้จักกับพันตำรวจเอกภาคภูมิปลายปีหกสามที่งานเลี้ยงส่งผู้การจังหวัดเลย
เจอกันอีกสามสี่ครั้งจนสนิทสนมกันและคบหากันเรื่อยมา
ที่ช่วงที่หายไปก็คือช่วงที่พันตรวจเอกภาคภูมิย้ายไปที่ขอนแก่นสองปี
ก็ห่างกันไปแล้วไม่ได้เจอกันอีกจนปลายปีหกห้าถึงได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยอมรับว่ารู้ว่าพันตรวจเอกภาคภูมิมีครอบครัวอยู่แล้ว
รู้แต่ก็ยังติดต่อคบหากันเรื่อยมา
และระหว่างที่คบหากัน พันตำรวจเอกภาคภูมิก็ยืมเงินไปหลายครั้ง
เงินสดบ้างโอนเงินบ้างก็ตรงกันทุกอย่างเลยค่ะ

ก็จะมีเรื่องนี้ที่เธอไม่ได้พูดถึงแต่ว่ามีในเอกสารนะ
ชี้แจงเรื่องน้องชายของพันตรวจเอกภาคภูมิใช่ไหมคะ

คุณมินนี่ก็บอกเหมือนกันว่าพี่เปียกเป็นน้องชายพี่หนึ่ง
เจอกันประมาณกลางปีหกหกก็คือกลางปีนี้
เพราะมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับคนต่างด้าวที่จะประกอบธุรกิจในไทย
ตอนแรกจะปรึกษาพี่หนึ่งนี่แหละแต่พี่หนึ่งไม่ว่าง

รู้เรื่องนี้ดีมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการขออนุญาตทำงานของคนต่างด้าว
พอเจอกันก็เลยแอบถ่ายรูป
ส่งให้พี่หนึ่งดูว่าขออนุญาตกินข้าวกับน้องชายนะที่ว่ามีแชทหลุดอะค่ะ
ซึ่งเธอบอกเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์และไม่เคยทำธุรกรรมอะไร
ทางการเงินกับพี่เปียกหรือว่าพันตรวจเอกเขมรินเลย
พันเอกเขมรินพิษสมัยภูมิกับการตมจันทบุรี

ซึ่งตอนนี้ทั้งแปดนายเนี่ยผบตรสั่งให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
แล้วก็เข้ามาที่ส่วนกลางคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะฮะ

พูดด้วยค่ะบอกว่านี่ที่เป็นข่าวกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
ตกใจมากนะเพราะท่านไม่เคยรู้จักมินนี่
ไม่เคยมีความสัมพันธ์และไม่เคยติดต่อกันไม่ว่ากรณีไหนเลย
ข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริง
มินนี่เจอท่านแค่สองสามครั้งในงานเลี้ยงที่พี่หนึ่งพาไป
ครั้งหนึ่งเคยไปขอร้องเพลงกับท่านในงานเลี้ยงเท่านั้นเอง
โดยที่ท่านไม่ได้รู้จักมินนี่เป็นการส่วนตัว
แต่ก็ให้เกียรติมินนี่มากก็เลยมีภาพและคลิปวิดีโอที่ร้องเพลงร่วมกัน

เป็นการพิมพ์เนี่ยมินนี่ก็ได้พิมพ์เอาไว้
เนื้อหาเหมือนกับที่พูดให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

ย่อหน้าสุดท้ายเลยน้องมิ้นท์อรัชพร

สำหรับที่มินนี่ถูกจับกลุ่มมีตำรวจสองนายทำการจับกลุ่ม
มินนี่จำได้ว่าเขาเรียกกันว่าชื่อเจส่วนอีกคนเป็นชายตัวสูงผิวดำไม่ทราบชื่อ
ภายหลังมินนี่ทราบว่าตำรวจทั้งสองนายดังกล่าว
ได้พยายามจูงใจหรือชักจูงให้มินนี่รับสารภาพว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเว็บพนันออนไลน์
และกดดันให้มินนี่ยืนยันการกระทำความผิดของพี่หนึ่งว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจเว็บไซต์พนันออนไลน์ทั้ง
ทั้งที่มินนี่และพี่หนึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนันออนไลน์ใดๆเลย
นอกจากนี้ข้อความทางแชทไลน์ภาพถ่ายต่างๆเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บอยู่ในโทรศัพท์มือถือของมินนี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
แต่หลังจากที่ถูกจับกุมและพนักงานสอบสวนยึดมือถือเครื่องนั้นไป ก็มีข้อความแชทไลน์ภาพถ่ายต่างๆ ปรากฏในโซเชียลอย่างแพร่หลาย
ทั้งๆที่ข้อความและภาพถ่ายเป็นพยานหลักฐานในสำนวน ก็มีการเอามาเปิดเผย และโจมตีมินนี่และบุคคลต่างๆทำให้เสียหาย
มินนี่จึงจำเป็นต้องเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ทราบความจริง
เพื่อปกป้องเกียรติของลูกผู้หญิงคนนึงและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
ผู้ที่เป็นหัวหน้าชุดนะครับก็คือพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ นะ ค่ะ
ตำแหน่งของท่านก็คือผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งมีหลายชุดนะ ชุดของท่านเนี่ยคือชุดที่สี่นะครับ
ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

แล้วชุดนี้ขึ้นตรงกับทางพบตรด้วยนะฮะโดยจะมีหลายชุดนะฮะค่ะ
แต่ว่าชุดสี่เนี่ยเป็นของท่านไตรรง ก็เป็นชุดที่ทำคดีของมินนี่นี่แหละ
แล้วก็ขยายผลมาถึงผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามคนค่ะ
ในยี่สิบสามเนี่ยเป็นตำรวจแปดนาย ใช่ค่ะก็เป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก
แล้ววันที่จะจับทั้งแปดนายที่มีหมายจับ ก็พบว่ามีบางคนก็ไปอยู่
แถวบ้านพักในหมู่บ้านที่ซอยวิภาวดีหกสิบ ก็คือบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ พอบุกไปเพื่อจะจับกลุ่มจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
เอาเจอบิ๊กโจ๊กอยู่ในบ้าน ไปกันไม่ถูกแล้วก็เลิกลักไปอยู่ช็อตหนึ่งเหมือนกัน
แล้วมันก็เป็นข่าวดังมาถึงวันนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอท่านไตรรงค์ออกมาชี้แจงนะว่ายังไง ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าคือหลายคนตั้งประเด็นสอบถามกันเยอะว่าอะไอ้กรณี
เรื่องแชทไลน์เรื่องความสัมพันธ์เรื่องภาพต่างเนี่ยไอ้แชทไลน์เนี่ยเขาบอก
เมื่อแชทไลน์มันเป็นไลน์สนทนาที่คุยกันสองคนใช่ไหมคะ
ระหว่างมินนี่กับพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิหรือว่าพี่หนึ่งที่เขาเรียกกันเนี่ย ครับ
ถ้าแชทไลน์นี้มันจะหลุดเนี่ย
มันก็ไม่ใครก็ใครไม่พี่หนึ่งก็น้องมินนี่ใช่ไหม
มันถึงจะหลุดออกมาได้เพราะเป็นแชทไลน์ที่คุยกันแค่สองคน
คนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะมินนี่ตั้งใจปล่อยหรือเปล่า
หรือว่าพี่หนึ่งเป็นคนปล่อยเองหรือมันยังไงกันแน่
วันนี้มินนี่ชี้แจงแล้วว่า ไม่ได้ปล่อยแต่

หลุดออกมาโดยคาดว่าน่าจะเป็น
หลุดออกมาจากตำรวจชุดจับกลุ่มเธอในวันนั้น
คือมินนี่ไม่ได้บอกนะว่าจริงหรือไม่จริงนะ

แล้วมินนี่บอกว่าไม่เคยเผยแพร่ที่ไหน
และมีในเครื่องหนูเครื่องเดียวเธอว่าอย่างนี้

มันหลุดเพราะว่าในวันนั้นที่จับเธอเนี่ย

แล้วพอรู้ว่าเธอเนี่ยรู้จักกับรองหนึ่ง

สุดท้ายมันเลยเป็นภาพหลุดแชทหลุดหรือเปล่า
เพราะว่ายึดมือถือเครื่องนั้นของเธอไปด้วย

แล้วก็ชักจูงจูงใจจะให้เขียนคำรับสารภาพ

อยากจะเข้าไปขอโทษเพราะว่ามันเกิดเรื่องจากโทรศัพท์ของเธอ
มันคือภาพที่หลุดออกมาจากโทรศัพท์ของเธอ

นักข่าวก็ถามว่าเออนี่มันมีกระแสข่าวออกมาบอกว่า
ตอนที่มินนี่อยู่สิงคโปร์เนี่ยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่โทรหาหรือเปล่า
มินนี่ก็บอกว่าไม่มีไม่มีใครโทรมาเลย
มินนี่บอกว่าตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว
เพราะว่าเธอก็เป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง
ตอนนี้เธอก็ยังไม่ถูกข่มขู่อะไรหรือว่าไม่ถูกกดดันอะไรแหละ
แต่เธอก็เริ่มหวั่นใจแล้วก็เริ่มกลัวเพราะว่าประเด็นนี้มันใหญ่มาก
เหมือนที่เธอพูดเอาไว้ค่ะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูถูกใช้เป็นเครื่องมือหรืออะไรหรือเปล่า
เธอพูดประโยคนี้เอาไว้ไงตอนที่แถลง ยี่สิบ นาที

เธอบอกเธอไม่รู้ไงแล้วเธอก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เธอบอกแบบนี้นะคะว่า
ถ้าหนูถูกคมคู่หรือกดดันอะไรหนูก็จะบอกกับพี่ผู้สื่อข่าวก็แล้วกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่มินนี่ขอ อย่ารบกวนครอบครัวเธอได้ไหม
และเธอเตรียมตัวบอกว่าเธอเตรียมตัวฟ้องชุดจับกลุ่ม
โดยเฉพาะประเด็นรูปหลุดเพราะเธอเชื่อว่าน่าจะหลุดมาจากชุดจับกลุ่ม
นี่คือสิ่งที่มินนี่พูดเอาไว้นะคะ
คือถ้าถามว่า เธอสำคัญยังไงเพราะเธอบอกว่า
อยากให้นักข่าวไปทำข่าวที่มันสำคัญกว่านี้ใช่ไหม
ถ้าในแง่ของคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่ามันสั่นสะเทือนวงการตำรวจ

เนื่องจากตำรวจเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ในคดีเว็บพนันออนไลน์แปดนาย

คนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุด
อันนี้หมายถึงว่าการออกมาพูดออกมาบอกนะ
แต่เรื่องสำนวนทางคดีการสืบสวนสอบสวนสุดท้ายเนี่ย
พนักงานสอบสวนไปชั้นอายการไปชั้นศาลอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ไอ้เส้นทางทางการเงินต่างที่ไม่รู้มันหลุดออกมาได้ยังไงเหมือนกันเนี่ยนะ

ถึงขั้นวันนี้บอกไปถึงนักข่าวอีกเจ็ดคนเป็นสิบคนอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ

ตรงนี้มันมาจากบัญชีม้าที่เขาอ้างว่ามินนี่เนี่ยเป็นผู้ต้องหาหลักแล้วก็โอนใส่บัญชีเข้าไป

แล้วบัญชีเนี่ยที่มันมีตำรวจถือครองอยู่อีกสองนายเนี่ยมันก็โอนโอนโอนโอนโอนอะไรไปอีก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมินนี่บอกคนนั้นไม่ใช่คนนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้มันจะเป็นส่วนกับกับสำนวนคดีที่ตำรวจเขาต้องไปขยายผลต่อหรือเปล่าว่าตกลง ใครใช่ใครไม่ใช่ใครเกี่ยวใครไม่เกี่ยว
เพราะถ้าดูจากเส้นทางแรกที่ออกมาคือสวนทางกันหมดเลย
แต่ถ้าถามเราเนี่ยเราก็เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะเอาพูดตรงนะว่า

ใครพูดจริงใครพูดไม่จริงจะเชื่อใครไม่เชื่อใคร

ใช่ค่ะคือเพราะเรื่องนี้ถามว่าสำคัญมันก็สำคัญ
จุดเริ่มต้นปัญหาสังคมที่ทำให้เราต้องมานั่งอ่านข่าวกันสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงทุกวันนี้
พนันออนไลน์เป็นหนี้เอานอกระบบบ้าง
บ้านแตกบ้างตีกันบ้างทะเลาะกัน
บ้างไปกู้หนี้ยืมสินขโมยของชีวิตล่มจมอ้าวก็พนันออนไลน์

แล้วถ้าเกิดผู้พิทักษันติราชไปสมมุติว่า

คุณรัชพร เมื่อก่อนไล่จับจับบ่อนปราบบ่อนอะ
อย่างมากก็ตาม หลังบ้านหลังตลาด
ตามป่าตาม ใช่ อะไรใช่ไหมวิ่ง

หนีไปเปิดกันชั่วครั้งชั่วคราว

ถูกค่ะปิดเว็บที่หนึ่งก็เปิดเว็บที่สองได้ นี่ค่ะ อ่า อะ
ไปต่อหน่อยเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราไล่ให้นะฮะ